แต่ว่าในช่วงนี้เราต้องบอกคุณผู้ชมว่า
โครงการของพี่ตูนบอดี้แลม
คนละเก้าเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะคะหลายหน่วยงานหลายคน
ก็รู้สึกว่าอยากจะร่วมสมทบทุน
ระดมทุนไปกับการช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกันมากเลย
หลายจังหวัดค่ะก็มีการจัดทำของที่ระลึก
รวมไปถึงมีการเตรียมที่จะทำสินค้า
หรือว่าทำของขึ้นมาเพื่อประมูลและหารายได้
สมทบทุนในโครงการนี้กันมากมายเลยนะคะ
ไปเริ่มต้นกันที่แรกจังหวัดอ่างทองค่ะ
นี่เหมือนพี่ตูนไหม
นี่แหละเป็นท่ากำลังวิ่ง

รูปของพี่ตูนบอดี้แลมมีความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
ตัวนี้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของนายไพโรธถนอมวง
เจ้าของบ้านหุ่นเหล็กวัยสี่สิบหกปี
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเก้าคนละเก้านี้
ก็เลยคิดที่จะช่วยหาเงินทุนในการร่วมสมทบทุนให้กับโครงการด้วย
ก็เลยมีการร่วมกับช่างอีกหลายคน
หาวัสดุแล้วก็อะไหล่จากเครื่องยนต์ที่มีน้อยชิ้น
นำมาสร้างเป็นหุ่นเหล็กรูปพี่ตูนมีความสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรแบบนี้
น้ำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัมค่ะ
แล้วก็เตรียมที่จะนำออกไปประมูล
เพื่อที่จะนำเงินไปสมทบทุนเข้าโครงการเก้า
คนละก้าวต่อไป ก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็วัสดุอะไหล่เนี่ยถ้าลองมองดูก็ ก็พยายามเลือกที่เรามี
แล้วก็บางอย่างที่มันมีน้อยชิ้นก็เอามาใช้กับอันนี้แหละ
เพราะว่ามันเป็นบางงานก็หาไม่ได้แล้ว
อย่างตรงฐานเนี่ยก็เป็นเฟืองเฟืองของอะไรส่วนไหนของรถซึ่ง
ซึ่งเรามีอยู่ชิ้นเดียวครับ อย่างตรงเสื้อกับกางเกงเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็น เอ่อแผ่นกันความร้อนของระบบท่อไอเสีย
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกอะไหล่จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็
แต่อันนี้งานอันนี้จะเป็นที่ส่วนที่ทำยากก็คือบริเวณใบหน้าในหน้าพี่ตูน
ซึ่งจะมีทั้งหนวดมีจมูกมีปากมีหูมีเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยก็

รายละเอียดดีนะมีทั้งหนวดทั้งเคราวด้วยนะ
เป็นไงล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับไปอีกที่หนึ่ง

นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยนะครับ
ก็ช่วยกันนำธนบัตรจากเงินบริจาคของประชาชนทุกภาคส่วนครับ
ที่ร่วมสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
มาทำเป็นนี่กระทงครับ
ที่มีฐานกว้างสิบหกนิ้วสูงสามชั้น
ก็ใช้ธนบัตรหลายชนิดเลยนะครับ
บาทก็มีห้าสิบบาทก็มี
บาทก็มีห้าร้อยบาทก็มี
มีไปจนถึง พัน บาทเลยครับ
รวมมูลค่าเจ้ากระทงนี้ก็ ห้าหมื่น บาทนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็จะเป็นตัวแทนนะครับ
นำกระทงและเงินที่ได้รับบริจาคทั้งหมดนะ

มอบให้กับพี่ตูนทันทีที่พี่ตูนนั้น
วิ่งไปถึงจังหวัดตากครับ
ก็หลายหน่วยงานนะคะหลายจังหวัดหลายสถานศึกษาก็
คิดหาวิธีที่จะทำอะไรต่างขึ้นมา
เพื่อที่จะเป็นการระดมทุนช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะ
ไปอีกหนึ่งจังหวัดนะคะจังหวัดลำปางค่ะ
โรงงานอินทราเซรามิก
นายประกอบก่อวานิชกุลค่ะ
ช่างวาดภาพเหมือนประจำโรงงานแห่งนี้

เร่งลงสีภาพวาดของพี่ตูนบอดี้แลม
จานเซรามิกขนาดสามสิบสามเซนติเมตร
เพื่อเตรียมส่งมอบให้ทางจังหวัด

ระหว่างที่พี่ตูนวิ่งผ่านจังหวัดลำปางค่ะ
โดยในช่วงเกือบ๑สัปดาห์ที่ผ่านมา
ช่างของโรงงานได้วาดภาพของพี่ตูน
ขณะกำลังวิ่งลงบนจานเซรามิก

ลำปางลำปางปลายทางฝัน
ซึ่งเหลือเพียงขั้นตอนการลงสีนะคะ

เผาแล้วก็เคลือบทองรอบขอบจาน

ก่อนที่จะรอมอบให้กับพี่ตูนต่อไปนั่นเอง

ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาจังหวัดลำปางนะคะ
เตรียมมอบเงินจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เพื่อร่วมสมทบทุนในโครงการนี้ด้วย
ซึ่งตอนนี้พี่ตูนก็วิ่งไปถึงอำเภอเมือง

ดูกันได้แบบสดเลยในเพจของก้าว

เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบแปดล้าน
ซึ่งคาดว่าตอนนี้เนี่ยก็เลยไปไกลแล้ว
โดยตอนแรกพี่ตูนเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะ
อยากได้เงินสมทบทุนทั้งหมดเจ็ดร้อยล้านบาทนะคะ
นี่ก็วิ่งไปเนี่ยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรแล้ว
นี่ตอนนี้ขึ้นเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้านบาทแล้วคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็เตรียมที่จะวิ่งมุ่งหน้าขึ้นทางเหนือเลย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเส้นทางที่พี่ตูนวิ่งนะคะ
ยังมีอีกหลายเส้นทางที่เหล่าดาราจิตอาสา
เขาออกร่วมเดินทางแล้วก็วิ่งสมทบทุนด้วย
ว่าจะเป็นทางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเองก็ตาม